ของนักร้องค่ายของคุณหม่ำจกมก แล้วพยายามจะข่มขืนเธอด้วยนะ
แต่สุดท้ายหนีเอาตัวรอดออกมาได้ค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะคะ
ที่ร้านเสริมสวยลักซาลอนตั้งอยู่บริเวณถนนบางม่วงบางคูลัด

เป็นอาคารลักษณะคือชั้นเดียวแบ่งเป็นห้องให้เช่าค่ะ
โดยมีคุณนงลักษณ์มูลศรีอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็เป็นภรรยาของนักร้องค่ายเพลงหม่ำจกมกด้วย
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วค่ะนี่พี่หม่ำมาโอ้ย
มาให้กำลังใจแล้วก็ปลอบใจคุณนงลักษ
นะคะก่อนที่จะโทรศัพท์แจ้งตำรวจสภ.
ปลายบางมาตรวจสอบนะคะคุณนงลักษณ์บอกว่า
คนร้ายเนี่ยเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่สักลายเต็มตัว
ขี่รถจักรยานยนต์มาแอบซุ่มบริเวณข้างร้าน
แล้วก็รอจนกระทั่งไม่มีลูกค้าจึงเปิดประตูเข้ามาในร้าน
แล้วก็คนร้ายบอกว่าอย่าเพิ่งปิดร้านเดี๋ยวแฟนกำลังจะมาสระผม
เพื่อจะไปงานวันเกิดเพื่อนอันนี้คนร้ายบอกนะ
จากนั้นคนร้ายก็เดินไปที่หน้าร้านสักพักหนึ่ง
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านอีกทีหนึ่งค่ะ
อ้างบอกว่าอากาศข้างนอกมันร้อนขอมานั่งตากแอร์
แล้วก็ทำทีสอบถามราคาค่าสะใด
ก่อนที่จะหยิบเงิน๑๒๐บาทมาวางไว้
อ้างบอกว่าแฟนสาวนั่งรถใกล้จะมาถึงแล้ว
อันนี้นะคะคือพยายามที่จะแบบเหมือนประวิงเวลาไว้ค่ะ
แต่ระหว่างทางที่เธอเผลอปรากฏว่าคนร้าย
ชักมีดออกมาขู่ไม่ให้ไม่ให้ร้อง
ก่อนที่จะล็อกคอลากเข้าไปในห้องน้ำ
สั่งให้ปลดทรัพย์สินที่มีค่าในตัวออกให้หมด
ในคอมีสร้อยคอสเตนเล็ตธรรมดาหนึ่งเส้น
ส่วนแหวนเป็นแหวนลักษณะเป็นแหวนเพชรแท้นะคะ

ถอดให้คนร้ายพร้อมกับเงินอีก๑๕๐บาท

แต่เธอบอกว่ามีประจำเดือนพอดี
เมื่อคนร้ายเห็นอย่างนั้นแล้วก็เลยบังคับให้
ให้เธอใช้มือเธอจับไปที่อวัยวะเพศแทน
พร้อมกับนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเอาไว้
โดยครูบอกว่าถ้าไปแจ้งความเดี๋ยวจะเอารูปไปประจาน
บอกว่าสถานการณ์ตอนนั้นพยายามอ้อนวอน
พูดกับคนร้ายดีว่าอย่าฆ่าเลย

คนร้ายเปลี่ยนใจเปิดประตูไปในห้องน้ำแทน
ตัวเองก็เลยวิ่งหนีไปที่รถจักรยานยนต์นะคะ
หมายถึงว่าตัวเองวิ่งหนีแล้วก็คนร้ายก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ

อย่าร้องนะมันก็ล็อกคอพี่เข้าห้องน้ำเลย

มันเอามีดมีดอะค่ะมันเอามีดจี้
มันบอกว่าถ้ามึงร้องนะกูจะแทงแทงจริงนะ

พอพาเขาไปห้องน้ำอะมันก็มีอะไรก็มีอะไร
มีเงินเท่าไหร่มีอะไรก็ปลดปลดให้มันเลยแล้วก็
แล้วมันก็บังคับถอดเสื้อเพื่อแต่มันจะข่มขืน
แต่ว่าพี่มีเมนพี่ก็ถอดให้มันดูเลยว่า

ถ้าเกิดว่าทำถ้าเกิดว่าไอ้เนี่ย

กูจะเอารูปเนี้ยไปลงบอกว่าพี่ไม่กลัวหรอกพี่แก่แล้ว โอ้ย เป็นเรานะ ตาย แล้ว เออจากการสอบถามพยานแวดล้อมเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายรายนี้มาตัดผมที่ร้านเนี่ยแหละค่ะ อื มทำขนาดนี้เลยนะ
ตัดผมเสร็จปุ๊บก็เข้ามาก่อเหตุแล้วก็ขี่รถ

หลบหนีไปตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะแกะรอยคนร้ายนะคะ